คำเปิดเผยของนักดำน้ำเป็นหนึ่งในสองนักดำน้ำ
คือก่อนหน้านี้เนี่ยตอนที่เขาไปเจอเนี่ย

ถ้าเกิดว่าเชือกที่เขาวางเบสไลน์เนี่ย
สั้นเกินไปหรือว่ายาวเกินไปอาจจะไม่เจอน้อง
ทีนี้คือตอนที่เขาไปเจอเขาบอกว่าเชือกมันหมดพอดี
ก็เลยเงยหน้าขึ้นมาแล้วก็ไปเจอไปเจอกับน้อง

แต่จริงแล้วหนึ่งในนักดำน้ำชาวอังกฤษบอกว่าไม่ใช่เรื่องโชค
มันเป็นเรื่องของแผนการที่วางมาก่อนหน้านี้เขาเปิด
เปิดเผยกับสื่อใหญ่สื่อใหญ่ของบีบีซีเนี่ยนะคะ

ฟังเสียงนักดำน้ำเขาเปิดเผยกันนะฮะ
เมื่อกีดเชิญพวกเราผลลูกกระทั่วเมื่อกีดจำเราเห็นพวกมัน

ในสถานการณ์นี้เราว่ายอยู่

เราสนุกความสงสารใจในการสร้างเห็นพวกมันเป็นอยู่ดี

พีชนามีแล้วพวกน้องลูกก็กลับมาดื่มไหว
เรื่องนี้เขาคิดด้วยเราต้องปล่อยกันหน่อย

มันจะมีขึ้นกับภูมิอีกยังคงยิ่ง
และเหลือเขงกว่าไว้ในโลก
อาทิตย์รังคงไม่ว่าพนักชายที่รอดสิ่งยังมีแค่สมทุน
มันไม่เชื่อว่าเราได้เจอพวกมันและว่าพวกมันคุ้มกัน
เป็นการเปิดเผยที่สำคัญเลยเนาะ
ที่เดินเข้าไปในถ้ำแล้วก็ได้กลิ่นของเด็กออกมานะครับ